ท่านผู้ชมครับเลือกตั้งสสหกหกวันเลือกตั้งใกล้เข้ามาถึงทุกทีนะ
ใช่ค่ะ อาทิตย์สิบสี่พฤษภาคมนะ
วันเลือกตั้งใหญ่เลยนะ เจ็ดพฤษภาคมเลือกตั้งล่วงหน้า ค่ะ ใช่ค่ะ
และคนไทยในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรแล้วนะฮะ
ดูบรรยากาศวันนี้ก่อนนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลาราชการครึ่งวัน
ช่วงบ่ายเนี่ยนำทีมเศรษฐกิจของพรรครวมไทยสร้างชาติแถลงข่าวเปิดนโยบายชุดใหญ่ สิบหก นโยบาย
คงไล่ไม่หมดในตอนนี้
แต่บิ๊กตู่แคนดิเดตนายกของรวมไทยสร้างชาติยืนยันว่าทุกอย่างทำได้แน่ทำได้จริง อืม
นี่ฮะนักข่าววันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตบอกเอ๊ะเหมือนท่านใส่แหวนพระแหวนนพก้าวเลย
ตู่บอกโอ้ยลืมแหวนประจำหาไม่เจอ ไม่ได้ถือ เคล็ดอะไร ทั้งสิ้นนี่ เห็นไหมฮะ เออ แล้ว ก็อารมณ์เย็นขึ้นใช่ไหม ถ้า
ลองฟังบิ๊กตู่ให้สัมภาษณ์นักข่าววันนี้หน่อยดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
แล้ววันนี้เราก็ มาทำตรงนี้ด้วยใช่ไหมบางทีมันก็เครียดไปหน่อย บางทีก็นอนไม่ค่อยหลับคิดเยอะ
แล้วเวลานอนไม่หลับทำยังไงคะ กินยานอนหลับไงเรา

ที่หาเสียงแถวดินแดงนะครับท่านผู้ชมครับ

คุณแพทองทานชินวัฒน์หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนะฮะ
วันนี้ก็ กล่าวกับ ทางสมาชิกพรรคนะครับ ลองฟัง นะฮะตั้งใจนะคะ ที่จะเข้ามาใจพี่น้องประชาชนได้ใจพี่น้องประชาชนได้ด้วยสายตาด้วยความจริงใจ ด้วยแมสเซจที่เราจะสื่อให้พี่น้องประชาชนได้เนี่ย เขาก็จะไม่เลือกเรา นะคะเขาก็จะเลือกพรรคแล้วเขตเขาก็จะแบ่งใจอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้ว
ก็บอกให้ทุกคนเนี่ยเน้นลงพื้นที่ให้มากขึ้นในช่วงเวลานี้
พูดถึงศักยภาพของพักว่าจะเปลี่ยนแปลง

พักก้าวไกลวันนี้คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ผู้ช่วยผู้สมัคร สอสอของพัก

ลงพื้นที่ไปหาเสียงแถวฟุตบาท

แยกเลยนะนี่คนก็มาฟังเยอะเลย

เมื่อปีสองห้าสี่เก้าหรือสิบเจ็ดปีที่ผ่านมา

ไม่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง มันก็เลยเป็นปัญหาที่ขัดแย้งมายาวนาน ความสามารถ จะออกจากความขัดแย้งได้ไม่ใช่การลืมอดีตที่ขมขื่น แต่เป็นการออกจากความขัดแย้ง
ด้วยการยอมรับว่ามันมีความขัดแย้งจริง
และดึงประชาธิปไตยกลับเข้ามา
การแก้ปัญหาโจทย์การเมืองที่ยาก

การฟื้นฟูประชาธิปไตย
ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้

คนไทยที่อยู่นอกราชอาณาจักรหรือว่าต่างประเทศ

แล้วก็เลยมีข้อกังวลจากพี่ผู้หญิงคนนี้

บัตรเลือกตั้งแบบสอสอแบ่งเขต
มันมีแต่ตัวเลขและไม่มีอะไรเลย
ทีนี้สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนเนี่ย

ต้องเอาบัตรสองใบใส่เข้าไปในซองแบบนี้
แล้วก็ปิดแล้วก็ใส่ในซองใหญ่อีกทีนึง

เธอเลยกังวลว่าเอ๊ะแบบนี้
ถ้าเปิดซองแล้วเอาไส้ในออก
มันก็โกงกันได้หรือเปล่า หีบบัตรเลือกตั้งของเขต สมมติว่าขนุนเลือกหมายเลขเจ็ดของพรรคอนาคตใหม่ เนี่ย มันก็ไม่มีอะไรขนุนก็กาหมายเลขเจ็ดใช่ไหมทีนี้ถามว่าถ้ามีคนเอาหมายเลขของขนุนเนี่ยไปใส่ไว้ในหีบบัตรเลือกตั้งของเขตที่มีหมายเลขเจ็ดแต่เป็นสสของพรรคใดพรรคหนึ่งที่เขา
ต้องการเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้อ่าเป็นไปได้ทีเนี้ยเพราะมันไม่มีอะไรยืนยันในนี้เลยอะ งบประมาณมีเยอะนะทำไมไม่แยกแต่ละเขตออกมาตัวนี้นะคะมันไม่มีชื่อใคร เธออยากได้คำชี้แจงจากกกตค่ะ
เพราะว่าสอสอเขตของทุกเขตเนี่ย

ก็จะเป็นของคนอื่นเป็นพักอื่นหรือเปล่า
มันไม่มีชื่อไม่มีโลโก้ไม่มีอะไรเลย

เมื่อผู้ใช้สิทธิ์ได้รับบัตรทั้งแบบ

หลังทำเครื่องหมายลงคะแนนแล้วแล้ว
กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งตรวจสอบว่าใส่บัตรครบไหม
จากนั้นกรรมการจะลงชื่อกำกับตรงรอยต่อ

เขียนชื่อจังหวัดเขตเลือกตั้ง
และรหัสเขตเลือกตั้งตามที่ผู้มาใช้สิทธิ

เที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายค่ะ